ก็คือเขาเป็นภรรยาของคุณแจ๊ค

คือคุณผู้ชมเห็นนะว่าโพสต์นี้
เป็นโพสต์ที่พี่หนูเล็กก่อนบ่าย
เขาระดมขอความช่วยเหลือ

คุณหญิงตอนนี้นะคะสภาพล่าสุดคุณหญิงเป็นแบบนี้
เพราะว่าเธอป่วยด้วยโรคไตค่ะ
เป็นโรคไตแล้วก็ไม่มีเงินผ่าตัดเปลี่ยนไต
ทำให้เธอต้องรักษาตัวด้วยการฟอกเลือดไปเรื่อยนะคะ
ส่วนคุณแจ๊คเชิญยิ้มเองหลายคนก็รู้กันดีอยู่แล้ว
ว่าคุณแจ๊คเนี่ยก็ป่วยเป็นโรคปอดติดเชื้ออยู่
บอกว่าตัวเขาต้องมีการฟอกเลือดถึงสัปดาห์ละสามครั้ง
คุณเห็นไหมภาพซ้ายเมื่อสักครู่นี้คือเธอเมื่อสมัยก่อน
คุณหญิงสมัยก่อนเป็นเซ็กซี่สตาร์ประกวดรุ่นเดียวกับคุณอ้ำพัชราภา
โด่งดังมากนะคะแล้วเธอก็บอกว่าเธอต้องฟอกเลือดสัปดาห์ละสามครั้งแบบนี้

แล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยก็มาโจมตีด้วยบอกว่าเธอเนี่ยไม่มีเงินรักษาตัวแล้วก็มาเรียรัยชาวบ้าน
ไปฟังเธอชัดการออกมาเคลียร์ให้ฟังกันแล้วจ้ะ
นี่หลายคนถามมาเหมือนกันทำไมเราไม่ใช้สิทธิ์สามสิบบาท
คือจริงแล้วหญิงถามมาหมดแล้วนะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าหญิงเนี่ยมีประกันสังคมอยู่แล้ว
คุณแม่ก็เคยไปถามว่าแล้วถ้าใช้ประกันสังคมกับสามสิบบาทได้ไหม
คือคุณหมอก็บอกว่ามันก็ต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างถ้าตอนนี้ถ้าเราจะมาเอาสี่สามสิบบาทเปลี่ยนมาใช้สามสิบบาท
มันก็ต้องไปเริ่มใหม่อะไรอย่างนี้มันก็ต้องไปเริ่มการรักษาใหม่
เริ่มตรวจใหม่เริ่มอะไรใหม่
คิดสั้นไม่เคยคิดสั้นเพราะอยากมีชีวิตอยู่แหละ
ถึงออกมาบอกว่าไม่อยากตาย
เฮ้ยมาช่วยช่วยชีวิตหน่อยไม่อยากตายคือมันแค่
มันแค่ท้อจะสู้นะคะ
แล้วสำหรับพวกที่แบบว่าเกียรคีย์บอร์ดทั้งหลายอะไรอย่างนี้
พวกที่แบบดราม่ามาอะไรอย่างนี้นะคะ
ขออย่างเดียวคือไม่ช่วยแต่อย่าแบบอย่ามาซ้ำเติม
อันนี้เป็นความในใจจากคุณหญิงด้วยนะ

ถ้าไม่ช่วยอย่าซ้ำเติมเพราะว่าตอนนี้เธอต้องการกำลังใจ
แต่ว่าต้องบอกว่าโชคดีนะคะที่คุณแจ๊คเองเนี่ยก็ป่วยเหมือนกัน
แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอมา
คือไม่ยอมทิ้งเอาเป็นว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะคะ
วินาทีนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วย